จะพาคุณผู้ชมไปดูงูตัวนี้หน่อยแล้วบอกผมทีว่านี่คืองูอะไรครับ
งูที่คุณเห็นอยู่ขณะนี้ คุณคิดว่าเป็นงูอะไรครับ
หนึ่ง งูเจ้าที่ที่ทุกคนให้การบูชา

ลองพิจารณาดูดีๆนะครับ

ถูกทุกข้อ มันจะถูกทุกข้อได้

คุณผู้ชมฮะพิจารณาไปพร้อมกันกับงูตัวนี้

หัวแดงหางแดง
ลำตัวสีดำมีแถบขาวตัดด้านข้างแบบนี้ โอ้โห
มันมีสีสันที่ดูสวยดีเหมือนกัน

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าอิทธิฤทธิ
แล้วก็ตั้งคำถามอย่างที่ผมถามคุณผู้ชมไปครับ
ว่านี่คืองูอะไร

เฮ้ยมาตอบคอมเมนต์ฮะ
แล้วบอกให้รู้กันไป
ว่านี่คือ งูพริก ท้อง แดง งู งูเจ้าที่ ที่ทุกคน

ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน ค่ะ เพิ่งเคยเห็น คือเขาเรียกว่างูพริกท้องแดงใช่ไหม
แต่มันมีอีกชื่อหนึ่งที่ทางภาคใต้เขาเรียกว่างูสอนาราย
เรียกต่างกันไปว่าแต่ว่ามันมีพิษด้วยใช่ไหม
มีครับคุณชิสา งูตัวนี้มันมีพิษที่อันตราย ค่ะ
แต่เขาบอกว่ามัน ใกล้จะ ศูนย์พัน แล้วนะ ไม่ ได้หาเจอ กันง่ายๆ หรอกนะ งู ที่คุณเห็นอยู่ขณะ นี้ คุณคิดว่าเป็นโล
จะเจอตามภูเขาหรือว่าตามธรรมชาติทั่วไปอ่านี่นี่
ให้ดูภาพนิ่งแบบนี้นะ เอออะเราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะจากแฟนเพจ Facebook สีสวยนะ
ไม่รู้จะแปลทำไมก็ตามตัวอยู่แล้ว อะคุณผู้ชมฮะงูชนิดนี้เป็นงูพริกท้องแดง
เป็นงูพิษร้ายแรงอีกชนิดที่คนไทยไม่ค่อยได้พบกัน
แต่จริงเขาบอกว่าก็พบได้ทั่วทุกภูมิภาคของไทยแต่ผมว่ามันน่าจะอยู่ในป่าลึกเลยแหละ
จริงนะถึงจะได้เห็นและยังบอกว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทสาม
อีกหนึ่งชนิดที่ควรอนุรักษ์เอาไว้ หาก เจออย่าเข้าไป ใกล้นะ มันอันตรายงูที่คุณ เห็นอยู่ ขณะ นี้ คุณคิด
เป็น งู อะไรครับหนึ่ง งูเจ้า ที่ที่ เอา มาให้ดูกันเป็นความรู้เนาะ เพราะงูมัน มีมากมาย หลายชนิดอืม ดี
ทุกคนให้การ บูชา สอง. ใช่บางทีไปเจองู แปลกๆสีสวยๆอะอยากจะไปจับ ไป ดู งูเห่า สาม. งูจง อาง
ไม่ได้อะไรที่สวยงามอันตราย

คือเข้าไปมันก็สวยดี
แต่พอโดนจับได้ที่ไม่สนุกเลย
เนี่ยไงคุณเนี่ยเอาตัวไป เสี่ยงตลอด สาม งู จงอาง ล
เหมือนกัน ไม่ใช่อะคุณนั่นแหละ มาให้ฟังอีกที